สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับมาเจอกันในค่ำคืนวันแรกของเทศกาลสงกรานต์นะครับมีหลายเรื่องเลยทีเดียวที่ต้องจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่ร้อนจัดพายุฤดูร้อนที่มีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่สิ่งหนึ่งที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อยนะครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนชะล่าใจก็คือเรื่องของการนอนเปิดแอร์ในรถขณะที่รถนั้นจอดนิ่งสนิทแล้วก็ปิดหน้าต่างมิดชิดแบบนี้อาจจะทำให้คุณผู้ชมเสียชีวิตได้ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชม
ว่าขณะที่เราเปิดแอร์ขับรถวิ่งไปนั้น ระบบแอร์นั้นก็จะดูดเอาอากาศจากภายนอกเข้ามาหมุนเวียนภายในห้องโดยสารนะครับแต่ถ้าหากรถจอดนิ่งสนิทเนี่ยนะครับระบบแอร์นั้นก็จะมีการดูดเอาท่อไอเสียแล้วก็ดูดเอาควันต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเข้าไปหมุนเวียนภายในห้องโดยสารเองแน่นอนเลยครับว่าควันไอเสียเหล่านี้นั้นก็มีองค์ประกอบสำคัญสำคัญที่ส่ง
เปิดแอร์ไว้ในรถขณะที่รถจอดนิ่งนะครับควรที่จะเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศนั้นถ่ายเทอย่างสะดวกโดยเฉพาะช่วงนี้เองนะครับต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนั้น
ยังคงแผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
อากาศนั้นทั่วไทยจากการตรวจสอบก็พบว่าร้อนถึงร้อนจัดนะครับ
โดยพบว่าตอนนี้จุดที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ภาคอีสานตอนบนนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
เพราะว่ามีโอกาสที่จะอุณหภูมิทะลุ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
นอกจากนี้เองเรื่องของฝนฟ้าขนองมีโอกาสเกิดขึ้นเช่นเดียวกันจากสองปัจจัยครับ
ปัจจัยนี้ก็คือเรื่องของกระแสลมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสลมตะวันตกหอบเอาความชื้นจากอ่าวเบงกอเข้ามา
ปะทะกับความชื้นที่หอบมาพร้อมกับกระแสลมใต้แล้วก็กระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากอันดามันเข้ามาปะทะกันแบบนี้
อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
สิบหกถึงสิบแปด ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบน
มาเจอกับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิมนั้น
ก็ทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศ

นี่คือทั้งหมดที่ต้องมาย้ำเตือนกันในวันนี้นะครับ

ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับเทศกาลปีใหม่ไทยครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ